ของบริษัทเจ้าไหนไม่รู้คุณผู้ชมมันระโยงระยางแล้วไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เขา

ชื่อว่าพี่การะเกดอุดมรักอายุ สี่สิบสอง ปีครับล้มแบบนี้แล้วที่บอกเจ็บสาหัส
คือกระดูกซี่โครงหักสองซี่
ศีรษะกระทบกระเทือนไปด้วยนอนแน่นิ่งเลยครับ
กู้ภัยก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลไป
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงบริเวณบ้านห้วยเหรียงหมู่เจ็ด
ตำบลกระบี่น้อยครับ กำนัน
ตะบนกระบี่น้อยท่านมโนเครือแก้วเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมไอ้
ปัญหาสายสื่อสารในพื้นที่ตะบนกระบี่น้อยเนี่ย
เจอบ่อยมันจะห้อยระยงระยางแบบนี้แหละไปเกี่ยวรถชาวบ้านก็เพียบแล้ว
เจอกันหลายคนแล้วอีกทั้งยังเคยเกิดปัญหาไฟไหม้สายสื่อสารด้วยนะ
ตอนนั้นเนี่ยที่ไฟไหม้สายไปเกือบลามไปติดบ้านเรือนชาวบ้านมาแล้วด้วย
ถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซากครับไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเลย
นี่ท่านกำนันบอก แม้ว่าจะมีการเรียกร้องมาแล้วหลายครั้ง
ให้มีการจัดระเบียบสายสื่อสารซะหน่อยแต่บริษัทเอกชนเจ้าของสาย
หรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ได้สนใจ
ไม่ได้ลงมาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสุดท้ายนี่ฮะอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับพี่การะเกดโดนเกี่ยวล้มลงไปนะครับ หวังว่าพี่จะไม่เจ็บอะไรมากนะฮะ ไปดู